เมื่อวานนี้คุณโรสลินเล่าไปใช่ไหมที่เป็นคลิปเรื่องกรณีผอใหญ่มาจากไหนอะ
ขี่รถย้อนสอนรอปภมาห้ามก็โวยวายด่าทอเขาใช่ไหม
ป่าตองที่ภูเก็ต ใช่ วันนี้มีทั้งเสียงรปภแล้วก็มีเสียงผอมาให้ฟังกันด้วย
เราย้อนเหตุการณ์ให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ได้ตามกันนะคะ
เป็นเพจโซเชียลฮันเตอร์เขาเอามาลงไว้เป็นคลิปเขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งอะอ้างตัวว่าเป็นผอ.
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยแสนสบายตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งตรงนี้มันเป็นวันเวย์รอปภเห็นเขาก็เลยออกมาห้ามเนี่ยบอกคุณห้าม
แต่เนี่ยเขาก็ไม่ยอมก็ยังขี่ดันทุรังขี่เข้าไป
แต่ไม่พอขี่เสร็จปุ๊บกลับออกมาด่ารอปภต่อจ้ะ
นี่ไงเดินออกมาแล้วก็ต่อว่ารอปภ.
แล้วบอกเขาเป็นถึงพออย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น
รอป ภในคลิปนี้ก็คือนาย ศักดาโซะเด่นนะคะใครใครเป็น เจ้าของไอ้นี่
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังยังไงบ้างเอาไปฟังหน่อย เขาบอกขอเข้าไปจอดข้างใน ทีนี้ผมก็ให้ผ่าน
พักเขาก็มาโวยวาย ก็ผมได้บอกว่า เขากำลังจัดระเบียบวันเวย์ไง
อยากพบผู้จัดการเจ้าของที่
ทางเข้าด้านนี้คือ มันเป็นทางวันเวย์กำลังจัดระเบียบอยู่ครับ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปพบกับพอคนนี้เลยค่ะ

เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง
เจ้าตัวยอมรับเลยนะว่าผมเองนี่แหละคือคนในคลิปนั้นน่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ
ในซอยแสนสบายนี้มันมีข้อพิพาทระหว่างเจ้าของโครงการเดิม
กับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้อยู่อาศัยภายในถนนสายนี้อยู่แล้ว
คือเขาได้รับความเดือดร้อนในเรื่องข้อพิพาทนี้กัน
แล้ววันเกิดเหตุในคลิปเนี่ยคือค่ำวันที่แปดสิงหาคม
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองเขาประสานมาที่ตัวผอคนนี้ว่า
ชาวบ้านมาสอบถามเกี่ยวกับพรบรักษาความสะอาด
ในฐานะที่เขาเป็นผอกองสาธารณสุขคุณ

มันเป็นช่วงข้ามหลังเลิกงานแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
โดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้เอกชนเนี่ยมันปิดถนนกันไปแล้ว
ให้วิ่งได้ทางเดียวเป็นวันเวย์ก็เลยมีปากเสียงกับยาม
คือเขาก็พยายามสอบถามว่าหน่วยงานไหนล่ะที่มาออกข้อ
ไม่ให้วิ่งสวนทางก่อนหน้านี้มันก็วิ่งได้

ผมก็บอกว่าถ้าจะจับผมก็จับเลยผมจะให้เขาจับนะ
ผมบอกว่าถ้าผมผิดในการวิ่งรถอะไรนะย้อนสอนสวนทางนี่
ให้จับเลยให้ผู้จัดการจับผมให้ตำรวจจับผมไปโรงพักเลย
ผมก็จะได้รู้ว่าโอเคตรงนี้เขาประกาศอะไรเมื่อไหร่ถูกไหม
แต่นี่ผมไม่รู้และหลายคนก็ไม่รู้ด้วย
ตอนหลังที่พูดกันไม่เข้าใจแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์อะไรไปบ้างนั่นก็
ผมก็เข้าใจตัวผมเองบางทีแล้วก็แล้วก็มันมากเกินไปอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ ค่ะ อืมเนี่ยฮะแต่ไป ถึงผอก็ควรจะจะทราบไหมหรือยังไง อืม แล้วเห็นจากเลนน่ะ ลูก ศรมันก็ ออกมาอยู่ แล้วอะ มันก็วันเวนี่ เออเอา ก็ ไม่แต่ว่า ก็ยามบอกแล้วอะว่าอ๋อตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับย้อนสอน ลูกศรใช่ไหม ก็ เขา เคย ขี่ได้คุณอะปัญหาเรื่องการสื่อสารวันหลังสื่อสารให้ชัดเจนเข้าใจ อา เป็นone way อะ อาใช่ครับนะฮะค่ะ